เหตุการณ์ต่อไปนี้ระทึกแล้วก็น่ากลัวแล้วก็ทำให้หลายคนสงสัยว่าเขาทำไปทำไม
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นรอปภเขาวิ่งไปชนกระจกของร้านคาแคร์จนกระจกแตก
เลือดเขาก็อาบเต็มไปหมดแต่ยังไม่สิ้นฤทธิ์
ไปต่อครับเพราะไม่มีรถจอดอยู่ล้างรถอยู่ใช่ไหม
เขาเปิดเข้าไปในรถของรถซุปเปอร์คาร์คันหนึ่งสุดท้ายเขาสิ้นใจตายเลยครับ
นี่ฮะนี่เป็นภาพวงจรปิดบางช่วงบางตอนนะ แล้วเขาคุ้มคลั่งอะไรอะคะพี่ก๊อฟ
เออเนี่ยดูดิคือเขาวิ่งไปไปไป
แย่งกุญแจรถจักรยานยนต์ก่อนสักพักนึงแล้วก็วิ่งเข้าไปทะลุกระจกร้านคาแคร์เข้าไป
แล้วก็ยังแบบเอาเศษกระจงกระจกปลาออกมาแล้วมันยังไม่จบแค่นั้น
ค่ะนะฮะให้ดูนี่คือวงจรปิดอันนี้ร้านคาแคร์มันอยู่ริมถนนนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงแถวแถวพุทธบูชากรุงเทพห้าโมงเย็นของเมื่อวานนะฮะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยคือนายอภิวัฒน์อายุสามสิบแปดปีนะฮะ
เขาเป็นรอปภแล้วก็ใส่ยูนิฟอร์มอยู่เลยนะครับทีนี้เนี่ย
เขาก็ไปชนกระจกใช่ไหมบาดแผลเขาเต็มเลยทั้งมือทั้งตัวนะฮะ
แล้วที่ตัวเขาก็มีกระเป๋าเงินมีโทรศัพท์มีหมวกของเขาสุดท้ายเนี่ย
คุณผู้ชมดูสิไปนอนตายอยู่หน้ารถคันนี้ ตายเลยนะครับค่ะนะฮะ
กระจกแตกแล้วเขาก็เสียเลือดมากนะฮะแล้วรถคันนี้เป็นปอเช่สีขาวจอดอยู่
แล้วเลือดเต็มรถเขาเลยนะครับไปถามคนเห็นเหตุการณ์หน่อยแล้วกัน
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนายศักดิ์ชัยอายุหกสิบปีเขาบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายเนี่ยไปแย่งนะฮะ
กุญแจของรถจักรยานยนต์กับคนขับวินอยู่แต่วินเขาแย่งกุญแจคืนมา
สักพักนึงนะฮะแล้วก็ไปต่อยพี่วินด้วย
สุดท้ายเนี่ยแล้วเหตุการณ์หลังจากที่ไปแย่งกุญแจไปต่อยเขาก็เลยวิ่งทะลุกระจกเข้าไป
แล้วก็ไปนอนตายอยู่ตรงนั้นนะครับ พอตื่นแล้วมันก็ต่อยผมผมก็จอดมอเตอร์ไซค์วิ่งมาดูตรงนี้มันก็คล่อมมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งแล้วมันก็เร่งเครื่องพอดีมอ
เขาปิดเครื่องเอาไว้แล้วอยู่มันก็พุ่งเข้ามาเลย คุณผู้ชมยังคิดไม่ออกใช่ไหมว่าเขาทำทำไมแล้วเขาตายด้วยเหตุผลอะไร
ทีนี้พอเขาวิ่งชนกระจกของร้านคาแคร์เสร็จปุ๊บนะ
เขาก็นั่งอยู่พักนึงเอาเศษกระจงกระจกปลาออกมาเสร็จปุ๊บ

พอลุกขึ้นมาเขาก็หยิบเศษกระจกปลาใส่คนในร้านด้วยนะ
แล้วก็ไปเปิดประตูรถปอเช่สีขาวคันนั้น

แต่จะขับออกไปแต่ขับไม่ได้เพราะไม่มีกุญแจไง
ทีนี้เนี่ยคนงานก็คือมีชาวเมียนมาชื่อว่าอ่องมิวจ่อบอกว่า
คือผู้ชายคนนี้ตอนแรกเนี่ยทะลุเข้ามาเสร็จปุ๊บใช่ไหม

ตอนแรกไปนอนอยู่ในเบาะรถด้วยก็เลยช่วยกัน
เอาตัวออกมาแล้วก็มานอนอยู่หน้ารถจับมือไพ่หลัง
แต่พอเอาออกมาอยู่หน้ารถอ้าวไม่หายใจแล้ว
สิ้นใจไปแล้วก็ช่วยกันปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจแต่ไม่เป็นผลครับ
โดดเข้ามาในในกระจกนี่เลย พอโดดเข้ามาแล้วเขาทำไงต่อ ใช่ครับกระจกแตกหมดเลยครับ ก็มันน้อยอยู่ในหน้ารถนั่นแหละก็อีกเป็นหนึ่งก็เขาเลยไม่จะลุกขึ้นมาแล้วก็เข้าไปนั่งในรถ เขาเลยหากุญแจจะสตาร์ทรถ เลยเลยพวกเราก็เออไปดึงออกมา หากุญแจสตาร์ทรถด้วย โอ้โหสุดท้ายเหตุการณ์เราไม่คาดฝันนะไอ้รถคันนั้นก็เละไปด้วยเลือดนะคุณผู้ชม
ทีนี้เนี่ยก็สงสัยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นไปตรวจสอบประวัติเอาชื่อเขาไปตรวจสอบ
พบว่าเขามีอาการป่วยทางจิต เคยรักษามาสองครั้งไม่รักษาต่อเนื่องไม่กินยา นะครับ
แล้วก็มักจะหายตัวไปออกจากที่พักไปหลายต่อหลายครั้งจนไม่ติดต่อได้ประมาณสองปี
แล้วทราบภายหลังอันนี้หมายถึงว่านายจ้างเก่าเขาเคยบอกเอาไว้นะฮะ
กับเมียด้วยตัวเขาเลิกกับเมียด้วยนะฮะแล้วก็มาทำงานในกรุงเทพอยู่คนเดียว
ย้ายจากใต้ขึ้นมากรุงเทพไม่ได้กลับบ้านสามปีแล้ว
แต่สาเหตุที่ทำแบบนี้เบื้องต้นน่ะน่าจะคุ้มครั่งแต่สิ่งที่ทำให้เขาตายเนี่ย
ต้องนำร่างไปจนสูตรก่อนว่าเขาตายจากอะไรจากการเสียเลือดมาก
หรือมันมีสาเหตุอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าแต่การก่อเหตุครั้งนี้คุ้มคลั่งจากการที่เขามีอาการป่วยทางจิตนะครับ